โควิดที่มันระบาดนี่นะคุณผู้ชมค่ะ

หนุ่มโรงงานคนหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายแล้วผันตัวเองมาขายมะพร้าว
มะพร้าวแบบไหนคะต้องถอดเสื้อมะพร้าวขายนะคะ
ไปดูลีลากันหน่อยนะคะว่าเขาถอดเสื้อมะพร้าวเนี่ยทำยังไง

แล้วสักพักหนึ่งก็จะค่อยล่อนจ้อนนะฮะ

แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะ
ใครเคยทานเนี่ยจะชอบแบบนี้นะ
อย่างปุ้ยอย่างนี้ปุ้ยจะชอบพี่ต้นพี่เบิร์ต
คือคว้านออกมาทั้งลูกเลย
ให้เหลือแต่แบบส่วนนิ่มอะนะคะ
แล้วก็ใช้หลอดเนี่ยเจาะแล้วก็ดูดขึ้นมานี่นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว คือดูฝีมือลักษณะ ครับ
การทำเนี่ยคือเชี่ยวชาญมากเลยนะคะคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ที่ปราจีนบุรีนะคะชื่อว่าคุณกิติจินดามรกตเห็นไหม
เริ่มปอกแล้วปอกแล้วค่อยปอกนะ
แล้วคว้านออกมาทั้งลูกอะที่นิ่มอะค่ะ เออดูสินี่แหละ ครับ
เขาเรียกว่าการถอดเสื้อมะพร้าวพร้อมทานได้เลยนะคะ
ทีนี้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่เรื่องของการเลือกมะพร้าวเนี่ย
ต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพเกรดเอไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะคะ
วัตถุดิบเอามาจากไหนมะพร้าวเอามาจากไหน
ส่วนที่ฉะเชิงเซาที่นั่นเขามีเยอะมะพร้าวน้ำหอมขึ้นชื่อนะคะ ครับ
แล้วที่สำคัญต้องระมัดระวังมากเลยนะเนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังมากไม่ให้มะพร้าวเป็นรูหรือทะลุ
จนกระทั่งให้น้ำเนี่ยไหลออกมาแล้วสุดท้ายพอได้ออกมาแบบเป็นนิ่ม
แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเอาไปใส่ในภาชนะ
พร้อมที่จะแบบซีนแล้วก็ขายทั้งกล่องได้ทันทีเลยนะคะ
ราคาขายไม่แพงค่ะคุณผู้ชม ไซส์แบบใหญ่ๆบิ๊กเลยนะ
ขายลูกละสามสิบห้าบาทนี่ไงพร้อมทานพร้อมเสิร์ฟแล้ว
น้ำก็อยู่ข้างในนะ ดื่มเลย น้ำก็อยู่ข้างใน
เสร็จแล้วก็ดึกซัดเนื้อต่อ ถูกต้องค่ะ
แล้วเนื้อเนี่ยต้องไม่แก่เกินไปด้วยนะพี่ต้นคือแบบกำลังกินอะ
กำลังทานนะคะแล้วราคาขายอย่างที่บอกไปไซส์ใหญ่เลยนะ
แบบใหญ่สุดเลยสามสิบห้าบาท
หลังจากนั้นก็จะเป็นยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทแล้วแต่ขนาดนะคะ
คุณกิติบอกว่าที่แบบ proud to present มากเลยนะคะ
คือสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม
นี่พุดดิ้งมะพร้าวก็มีคือมะพร้าวถอดเสื้อแบบนี้
เคยเอาไปเสิร์ฟให้กับท่านสวสวไม่ได้แปลว่าสูงวัยนะคะ
สมาชิกวุฒิสภาที่รัฐสภาทานมาแล้วนะจ๊ะนะคะ
แล้วรายได้ต่อวันก็อยู่ที่สักประมาณ สามถึงสี่พัน บาทรายได้ดีอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากอุดหนุนนะคะก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า
โทรศัพท์นี่ค่ะเราขึ้นให้หน้าจอแล้วนะจ๊ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแทบจะทำไม่ทัน

คือคนที่ชอบกินน้ำมะพร้าวนะบางทีก็เสียดายอยากจะกินเนื้อด้วย
แต่บางทีมันต้องมาผ่าออกมันลำบาก
แต่ถ้าพี่ทำขนาดนี้พี่ป้อนด้วยเลยไหมฮะ